เจลิกญี่ปุ่นกันบ้างนะครับไปดูผลงานของนักกีฬาไทยนักฟุตบอลไทยครับ
ที่ไปแข่งขันอยู่ในเจลีกครับวิสเซิลโกเบนะครับ
ทีมของเจ้าอุ้มธิรทรเปิดบ้านแพ้ไปศูนย์ต่อสองวันนี้ครับ
นาทียี่สิบสี่นะครับวิเซอร์โกเบอันดับห้าที่เพิ่งแพ้
โกฮามาเอฟมารินอสนะครับทีมในโซนท้ายตาราง
เล่นไปเล่นมาเข้าสู่นาทีที่ห้าสิบสอง
ศูนย์หน้าบราซิลของโกเบนะครับก็มีโอกาสยิงแต่ว่าบอลนั้นไปชนเสานะครับน่าเสียดายจริงๆ
แล้วก็ สี่ นาทีถัดมาครับเป็นแฟนบอลของมารินอสที่ได้เฮนะครับ
เมื่อคุโบครับยิงด้วยซ้ายบอลเสียบเสาลูกนี้เข้าไป
ก่อนหมดเวลา ห้า นาทีนะครับแนวรับของโกเบคืนบอลไม่ดีครับพลาดเองนะครับ
เป็นนาคางาวะนะครับที่ยิงย้ำชัยชนะให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเก็บ สาม แต้มมีเพิ่มเป็น ยี่สิบหก คะแนนหนีโซนตกชั้นนะครับขณะที่วิสเซลโกเบอยู่อันดับ ห้า ตามหลัง
ซานเฟรเช่ฮิโรชิมาทีมนำอยู่ สิบหก คะแนนครับ
ไปอัปเดตผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันหน่อยนะครับที่จบไปแล้วครับ
ฟอร์ดเอาชนะคริสตันพาเลสไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนคู่ที่กำลังแข่งขันนะฮะ
ฟูแลมกับเบอร์ลี่และนิวคาเซิลเจอกับเชลซีครับ
เป็นสนามพาเจ็ดสิบสอง บรุ๊ค เอ็ม เฮนเดอร์สันผู้นำสองวันแรก
เจ้าถิ่นด้วยนะครับหวดเพิ่มสองอันเดอร์สกอร์รวมสิบสี่อันเดอร์พาร์
ส่วนผลงานของนักกอล์ฟไทยนะครับโปรเมเอริยาจุธานุการมือสองของโลก
ตีเกินไป หนึ่ง สโตรกสกอร์รวม เก้า อันเดอร์พาร์อยู่อันดับที่ สิบสอง ร่วมนะครับ
ขณะที่ธิดาภาสุวรรณปูรัสกอร์รวมแปดอันเดอร์พาร์รั้งอันดับที่ สิบแปด ร่วมครับ
แล้วไปดูการแข่งขันรายการนี้กันบ้างนะครับกรุงเทพมหานครครับ
ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็มีนักวิ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเข้าร่วมกว่า หนึ่งหมื่น คน
ใช้เส้นทางบริเวณรอบเกาะรัตนโกศิลป์แข่งขันกันนะครับ
ผลปรากฏว่าประเภทฟูลมาราทอนนะครับ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร
ประเภทชายครับเป็นของโชอิอินาดะจากญี่ปุ่นนะครับ
ทำเวลาไป สอง ชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาที ศูนย์แปด วินาที
แล้วก็ตามด้วยเอสมาบาราจากอินโดนีเซียและอันดับ๓
จาลูก้าบร็อกซี่จากอิตาลีนะครับ
ส่วนในประเภทหญิงนะครับ
แชมป์เป็นของอันเรียโซรายาลิมงจากเม็กซิโกนะครับ
สถิติคือ สาม ชั่วโมง สอง นาที ยี่สิบ วินาที
แล้วก็ตามด้วยอันดับสองคือแอฟลินยังจากสหรัฐอเมริกา
และอันดับสามยูกิโอกาว่าจากญี่ปุ่นนะครับ

เพราะว่าพี่ตูนบอดี้แลมอธิวราคงมาลัย
ศิลปินร็อกชื่อดังก็เข้าร่วมแข่งขัน
แม้ว่าจะเป็นตะคริวนะครับในช่วง ห้าถึงหก กิโลเมตรแรก
แต่ก็กัดฟันวิ่งเข้าเส้นชัยทำเวลาไป
ชั่วโมง สามสิบสาม นาที สิบเจ็ด วินาทีครับ